เล่าเหตุการณ์ให้ฟังคือเขาไปเที่ยวผับมา
อยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ ทีนี้พอตอนกลับมาเนี่ยครับ
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับปรากฏว่ามีผู้ชาย
ขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนสามมาจะมารุมทำร้าย

ผู้หญิงขี่มอเตอร์ไซค์มาจะมาช่วยห้าม
ปรากฏว่าเพื่อนผู้หญิงถูกเตะเสยหน้าอีกนะคะ
เดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันก่อนเลยนี่คุณผู้ชม
เห็นไหมจังหวะที่มอเตอร์ไซค์ซ้อนสามขี่มามาดักข้างหน้าเนี่ยเห็นไหมคะ
ชี้หน้ากันก่อนนะฮะ เออแล้วก็จังหวะนี้โอ้โห โอ้โฮ ตกรถเลย เตะ
คุณเห็นผู้หญิงวิ่งไปสองคนนี้ไหม เดี๋ยวดูนะคะ ค่ะ
เนี่ย ไปช่วยอะ คือผู้หญิงก็ยังโดนเตะเสยหน้าค่ะ
ดูสิ เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ตอนตีสองของเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา
นายภาคภูมิพลโตอายุ ยี่สิบสอง ปีเนี่ยคือคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาคนเดียว
คันหลังสุดที่ถูกทำร้ายเนี่ยแหละค่ะเขาโพสต์เหตุการณ์นี้คือเตือนภัยอะ
กับคนที่ไปเที่ยวสถานบันเทิงไปเที่ยวผับ
แล้วก็กลับมาเจอเหตุการณ์แบบนี้
โดยนายภาคภูมิเนี่ยบอกว่าผมได้ขี่มอเตอร์ไซค์มาคนเดียวนะ
ส่วนอีกคันนึงเป็นผู้หญิงสองคนเพื่อนผมเอง
พอมาถึงจุดตรงนี้หน้าถนนหน้าหนองสมบูรณ์
ที่อำเภอเมืองนครสวรรค์ผู้ชายสามคนที่ซ้อนสามมาค่ะ
เขาขี่มาประกบแล้วก็เอื้อมมือมากดเบรกมือฝั่งขวาที่รถผม

พอรถล้มเนี่ยทั้งสามคนปรีมารุมกระทืบผมเลย

แล้วเพื่อนผู้หญิงที่มาช่วยค่ะก็สุดท้ายถูกเตะเสยหน้านะคะ
ส่วนคุณภาคภูมิเนี่ยได้รับบาดเจ็บที่ใบหน้าหลายแห่ง
เขาบอกว่าตอนนั้นที่ผมโดนนะนะผมสลบอยู่กลางถนน เลยอะ ค่ะเออ ใช่ครับ

แล้วเขาไม่พอใจผมแล้วเขาเลยสั่งสอนผมแบบนั้นครับ

เราแย้งเขาไหมว่าผมไม่ได้ทำอะไรพี่เลย ผมก็แย้งครับ
เพราะผมไม่รู้จริงครับพี่มันเป็นสถานที่แออัดมากครับ
ผมก็ไม่ได้ติดใจแล้วเพราะว่าผมก็เที่ยวก็คือทำตัวปกติ
อย่างที่ผมเที่ยวมาตลอดไม่เคยแบบว่าคิดจะไปหาเรื่องใครว่าอะไรอย่างนี้

ผมเที่ยวตามปกติผมไม่เคยคิดจะหาเรื่องใคร
เราไปสอบถามสองสาวนี่คือเพื่อนของคุณภาคภูมิ
เขาก็บอกเหมือนกันนะคะบอกว่า
เพื่อนของเขาเนี่ยคือนายภาคภูมิเนี่ยไม่เคยมีเรื่องกับใครเลย
ส่วนผู้ชายสามคนก็ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเหมือนกัน
ทีนี้วันที่เกิดเหตุเธอทั้งสองคนเห็นว่าเพื่อนกำลังถูกรุมทำร้าย
ก็เลยตัดสินใจจอดรถแล้วก็วิ่งไปห้าม
แต่ก็ถูกเตะเสยหน้าอย่างจังเหมือนกันนะคะ

คือมันยอมทุกอย่างยกมือไหว้กันแล้ว
แล้วก็เลยเขาไม่หยุดแล้วมันโดนที่หน้าอย่างเดียวเลยว่า
เคยคิดว่าถ้าเป็นผู้หญิงอาจจะหยุดที่เขาไปห้ามอย่างนี้

ขนาดเป็นผู้หญิงเข้าไปห้ามเขาก็ยังทำต่อ
นี่ไงขนาดผู้หญิงห้ามยังโดนเตะเสยหน้า เลยครับ

คู่กรณีก็ได้เข้าให้การกับทางตำรวจภูทรเมืองนครสวรรค์
ทั้งสามคนนี่แหละไปบอกตำรวจแบบนี้
บอกว่าก็วันนั้นน่ะนายภาคภูมิเดินมาชนพวกเราตอนที่อยู่ในผับ
แล้วก็มีการตกลงเรื่องค่าเสียหายแต่กลับเงียบไป
โดนชนต้องจ่ายค่าเสียหายเลยค่ะเนี่ย
เสร็จแล้วพอตกลงค่าเสียหายฝั่งนายภาคภูมิเงียบไป
ไม่ได้ทำตามที่ตกลงไว้ก็เลยมาก่อเหตุแบบนี้
ทีนี้ตำรวจเจ้าของคดีให้ข้อมูลนะคะ
ว่ากำลังรอผลการตรวจร่างกายของทางด้านฝากฝั่งนายภาคภูมิ
จากโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ว่าได้รับบาดเจ็บสาหัสหรือไม่
ถึงจะสามารถออกหมายเรียกคู่กรณีมาสอบสวนได้ต่อไปนะคะ

คุณผู้ชมฟังข่าวมาตลอดโอ้โหปวดหัวตึ๊บเลยนะ

หลายเรื่องที่เครียดติดต่อกันมา โดยเฉพาะเหตุการณ์อาชญากรรมต่างๆ เออ
แต่เราก็ถือว่าเป็นการสะท้อนปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมนะครับ